สวัสดีครับ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ
ใช่ครับเช่นเคยคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีนี่เลย
ลำปางฮะลำโพง โอ้โหไปถึงลำปางไปไกลแท้ต้องขึ้นเหนือไปเลยเหรอ ใช่
ลำโพงมาแชล ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
รีบส่งมาเลยนะครับที่ ไลน์ แอดไทยรัฐทีวีเราขอสามคำหน่อย
คำโดนใจให้กำลังใจชาวบ้านน้ำท่วมอย่าลืมนะ
ติกานะใช่เรื่องของกติกาไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมคุณชิสา
บอกเบอร์โทรศัพท์มานั่นแหละเราจะได้ติดต่อกลับไงคะคุณผู้ชม
บอกไว้ก่อนมันไม่ใช่ไทยรัฐ ไม่ใช่เราอย่างแน่นอนนะครับ ถูกต้องค่ะค่ะ
อะมาที่เรื่องนี้กันหน่อยเป็นเหตุโศกนาฏกรรม
หลายคนติดตามข่าวสารนี่แหละครับโศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูนะครับ
แน่นอนฮะหลายคนก็ติดตามข่าวสารนี้ในทุกช่องทางทางทีวีก็ว่ากันไป
แต่ในช่องทางของออนไลน์ต้องบอกว่ามีคนดูเยอะจริงจนเกิดกระแสแฮชแท็ก

ไปดูเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ไล่เลี่ยงถึงเหตุการณ์สักเล็กน้อยแล้วกัน
แต่ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของการเสียชีวิตแล้วกันเนาะ

จากกรณีที่อดีตตำรวจเนี่ยเข้าไปก่อเหตุ กราดยิงในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์
บ้านห้วยนาหลวงตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ก็แน่นอนฮะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บหลายรายนะ
แล้วหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุทันทีนะฮะ
แล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีการปิดล้อมแล้วก็ทำการตามยุทธวิธีในการไล่ล่าคนร้ายสุดท้ายฮะครับ
คนร้ายก็ยิงตัวตายพร้อมกับลูกเมียนะฮะ
อะในโลกออนไลน์นะครับก็มีการติดแฮชแท็กนะครับ
กราดยิงหนองบัวลำพูนะฮะจนขึ้นเป็น เทรนด์อันดับหนึ่งข้ามคืนเลยทีเดียว
ที่ขึ้นเป็นแบบนั้นก็เข้าใจได้เพราะว่าหลายคนก็อยากจะติดตามข่าวสารนี้นะครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยแน่นอนแล้วฮะเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
รวมไปถึงผู้ที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับครับ
เรื่องของข่าวกันบ้างนะครับก็มีรายงานว่าทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับได้มีรับสั่งให้เตรียมการที่จะเสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังหนองบัวลำพูในวันนี้นะฮะเพื่อส่งเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
นอกจากนี้ครับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็มีกำหนดการเดินทางไปยังจังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี
และเตรียมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตต่อไปกับเหตุกราดยิงในครั้งนี้
อะ ขอย้ำอีกครั้งแล้วกันบอกอีกครั้งนะฮะ รายการคู่กัดสะบัดข่าวนะครับ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่สูญเสียในเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ

ครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในเหตุการณ์กราดยิงคือวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็จะมีโรงเรียนที่เขาอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ แต่ว่าเขาเนี่ยนะฮะเขาไหวพริบดีมากนะฮะ
เขาย้ายอพยพนักเรียนไปที่ปลอดภัยป้องกันเหตุซ้ำรอยอย่างรวดเร็วเลยครับ

คุณผู้ชมครับผมชื่นชมคุณครูมากเลย

เขาเนี่ยกำลังอบพยพนักเรียนนะโอ้โหเห็นไหมฮะ
นี่คืออีกโรงเรียนหนึ่งนะ ที่หนึ่งนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นตรงนั้นแต่เขาต้องรีบอพยพนักเรียนก่อนเลย ใช่ที่อยู่ใกล้
ใช่ครับเพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยนะครับ
คือคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นคลิปที่โรงเรียนบ้านโนนสวาดหนองไผ่บูรณ์ครับ
อยู่ที่ตำบลอุทัยสวรรค์จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูขออภัยครับเร่งอพยพเคลื่อนย้ายนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยนะครับ
เพื่อพาเด็กนักเรียนไปหลบอยู่ในที่ปลอดภัยครับ
ภายหลังทราบข่าวว่าโอ้โหมีเหตุกราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์นะครับ
คือในตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างนี้จูด้งขออนุญาตนิดนึงนะ
คือมันมีการส่งไลน์ส่งข้อความหากันว่าแจ้งเตือนภัยกัน
ในโรงเรียนต่างในช่วงเวลานั้น
แน่นอนฮะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคนร้ายไปตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ แล้วเขาก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันจะแวะไปตรงนั้นเดี๋ยวมันจะแวะไปตรงนี้
ไปสร้างความเดือดร้อนแล้วไปสร้างความเสียหายกับโรงเรียนอื่น

ครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้นะฮะเอามาดูพิกัดหน่อย
เขาอยู่ติดกับหมู่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยสองกิโลเมตรนะ

แล้วอยู่ห่างจากศูนย์เด็กเล็กเท่าไหร่ ห้าถึงหก

ใช่ก็ต้องรีบอพยพแบบนี้ฮะ
คือคลิปนี้เนี่ยนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ

แล้วก็เขาบอกว่าชื่นชมโรงเรียนโนนสวาสหนองภัยบูล
ที่ได้ติดตามข่าวสารเคลื่อนย้ายนักเรียนและครูของโรงเรียน

พร้อมทั้งกำชับให้มีมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องด้วย
สำหรับนะฮะการเตรียม พร้อมของโรงเรียนในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย
มีโรงเรียนหนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกัน
คือโรงเรียนเพลินพัฒนาเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
ครับเขาได้ฝึกอบรมนี่เห็นไหมฮะนะฮะ
อบรมนักเรียนในการเอาตัวรอดในสถานการณ์กราดยิง

คือปกติเราก็จะมีการฝึกซ้อมในเรื่องการหนีไฟบ้างล่ะ

ปัจจุบันนี้ก็คือต้องฝึกซ้อมหนีจากเหตุกราดยิงแล้วนะ

ส่วนการฝึกปฏิบัติในสถานการณ์จำลองเนี่ย

ใช่เมื่อเผชิญหน้าก็ต้องหาประตูหรือทางออกฉุกเฉินนะครับ

อย่ากรี๊ดอย่ากร้ายเพราะว่าเดี๋ยวคนร้ายจะรู้นะครับ
ต้องหาที่ซ่อนแต่ห้ามซ่อนหลังประตู
เพราะว่าเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยเล็งเป็นเป้าครับ
หาที่ซ่อนได้แล้วก็ต้องอยู่ให้เงียบที่สุด
คือยุทธวิธีนี้เนี่ยสำหรับว่าไม่รู้จะหนีไปไหนแล้ว
มีคนร้ายดักอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังมันหาทางออกไม่ได้ อ่าก็
ก็ต้องซ่อนเงียบที่สุดแล้วถ้าถึงที่สุดแล้วล่ะถึงที่สุด
แล้วสู้ครับไฟล์เมื่อถึงทางออกสุดท้ายถ้าหนีไม่ได้แล้วต้องควบ
นี่เขามีทีมครูฝึกจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานเนอะ
สาธิตให้น้องรู้จักกับอาวุธสงครามแล้วก็เสียงอาวุธด้วย
ก็ถือว่าได้เป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนนะคะ

อะมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเตือนกัน
ก็คือเรื่องของภัยพิบัติฝนตกน้ำท่วมนี่นะคะ
ตอนนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือน สามสิบหก จังหวัดที่อาจจะเสี่ยงภัยน้ำท่วมค่ะ
ดูกันหน่อยว่าจังหวัดที่คุณผู้ชมอยู่อยู่นั้นมีพื้นที่เสี่ยงภัยหรือเปล่า นะคะครับ
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ว่าจะมีความกดอากาศสูง
ก็คือมวลอากาศเย็นอากาศหนาวนั่นแหละจากจีนเนี่ยจะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทย
การที่อากาศเย็นแผ่เข้ามาในประเทศไทยนั้นจะทำให้เกิดอากาศแปรปรวนและเกิดฝนตกขึ้นมา
บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ
จะทำให้ฝนตกสะสมหลายพื้นที่ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ด้วย
งั้นก็ลองดูข้อมูลการพยากรณ์อากาศกันก่อนเนี่ยนะคะ
เหนือจะมีฝนฟ้าขนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้แก่เชียงใหม่เชียงพูน
ขออภัยค่ะเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะคะ
แล้วก็มีรายละเอียดจังหวัดอื่นบนหน้าจอนี้เลยค่ะ
ส่วนภาคอีสานนะคะโอกาสเกิดฝนก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เช่นกันนะคะ
ส่วนก็กระจายอยู่ที่บริเวณภาคอีสานตอนล่างค่ะ
ส่วนภาคกลางนะคะฝนฟ้าขนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ส่วนใหญ่ก็อยู่ตอนกลางของภาคเลยนะ
อุทัยธานีพระนครศรีอยุธยาชัยนาศสุพรรณบุรีเป็นต้นค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตกเยอะหน่อย
อันนี้ต้องเตรียมใจให้ดีนะคะ
ใจกันให้ดีก็คือบริเวณจังหวัดอะไรบ้าง
สะแก้วปราจีนบุรีระยองจันทบุรีอันนี้คือโซนภาคตะวันออกนะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกบ้างนะคะ
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนตกมากถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เช่นกัน
ก็ได้แก่เพชรชบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรลงไปถึงนราธิวาสนู่นเลยนะคะ
ส่วนฝั่งตะวันตกคือฝั่งอันดามันก็ตกหนาแม่แน่นไม่แพ้กันค่ะ
ก็คือนับตั้งแต่ระนองพังงาภูเก็ตลงไปถึงสตูนเลยนะคะ

กรุงเทพ ตกเยอะสุดถ้าให้คะแนนสถิติคืออันดับหนึ่งนะฮะแปดสิบเปอร์เซ็นต์

ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสรับฝนอีกเยอะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยหน่วยงานในในพื้นที่กรุงเทพก็คงต้องเตรียมการรับมือเรื่องของปริมาณน้ำนะคะ
ดังนั้นก็อยากให้คุณผู้ชมติดตามข่าวสารที่น่าเชื่อถือจากกรมอุตุนิยมวิทยา
รวมถึงสำนักข่าวอย่างไทยรัฐนี้ด้วยนะคะ
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ
ผมเชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ

และจะเตรียมไปมอบให้กับผู้ประสบภัย
อย่างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปดูกันหน่อยกับโครงการทานใจไทยรัฐครับ
อะวันนี้นะฮะทางไทยรัฐกรุ๊ปเนี่ยเขาจัดโครงการทานใจไทยรัฐฮะ
ก็มีผู้บริหารนะฮะแล้วก็ผู้ประกาศข่าวแล้วก็พนักงานในเครือนะครับ
มาร่วมกันนี่เห็นไหมยิ้มสวยหล่อในผู้บริหารของเรานะครับ
มารวมตัวกันในวันนี้แหละครับ
เมื่อช่วงบ่ายนี่เอง สดๆร้อนๆเราเองก็ไปช่วยด้วยนะครับใช่
ในการที่จะแพ็คของเตรียมไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วม
ที่ว่าไปกันอยู่ในวันนี้ที่พูดมาคุ้นหน้าคุ้นตาเห็นกันอยู่
พี่เบิร์ต อ่าแล้วมีคุณขวัญณัฐนันท์ส่วนนี่นี่พี่เบิร์ตยืนข้างๆผมเลยเห็นไหม อ่าพี่เบิร์ดณัฐพงษ์
ผมอยู่นี่เห็นไหม พี่เบิร์ตเขาหล่อแซงหน้าคุณไปเยอะมากนะ
ช่วงนี้หน้าตาผมค่อนข้างจะลำบากนิดนึง และนี่

น้องใบตองพี่ฝนธนสุนทรคุณดาวสุภัสรา คุณชิสานี่นะ ค่ะ
ไปด้วยเออน้องใบตองหลายคน
หลายคนมาช่วยกันในวันนี้นะครับเรียกได้ว่า มาด้วยใจค่ะ

ไปเหมือนกันครับ ช่วยแพ็คของสนุกมากเลยนะฮะ นี่ครับ
เนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศของเราในวันนี้นะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะแพ็คของทุกอย่างในวันนี้ให้แล้วเสร็จ
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นรถไทยรัฐคุณเห็นไหมรถคันใหญ่ๆรถที่ใช้ขนส่งหนังสือพิมพ์
ที่ได้รับฉายาว่ายักษ์เขียว
วิ่งเร็ววิ่งไวแต่ปลอดภัยนี่แหละ
เราจะขนไปของยังชีพต่างเนี่ยนะไปถึงมือผู้ประสบภัยเลยนะคะ
ตุลาคมนี้เดี๋ยวจะมีผู้ประกาศบางส่วนนะครับ
ที่จะเป็นตัวแทนของทุกคนเนี่ยไปร่วมด้วยช่วยกันมอบถุงยังชีพ
ให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมครับวันนั้นเดี๋ยวผมก็ไป
คุณชนะก็เสร็จรายการตลอดข่าวก็ตามไปเลยนะคะ
ไปดูข่าวนี้ครับโซเชียลเขาแชร์กันว่ามีไข่ปลอม

ดีนะไข่ปลอมมันเป็นยังไง
คือคุณผู้ชมอยากรู้ว่าข่าวนี้จริงหรือเท็จไปดูพร้อมกันครับ
นี่ครับคุณผู้ชมบางคนอาจจะเคยดูคลิปวิดีโอหนึ่งในโซเชียลว่า
อย่าไปซื้อไข่ต้มหรือไข่พะโลที่ไหนเด็ดกินเด็ดขาด

เพราะเป็นไข่ปลอมอ่ามันผลิตจากสารชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหารภายในครึ่งปี
ทางกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ตรวจสอบข้อมูล
และก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะครับ

เนี่ยที่นำกลับมาแชร์ในโลกโซเชียลหลายต่อหลายครั้งโดยขอย้ำผู้บริโภคนะฮะ
อย่าตื่นตระหนกครับไม่แชร์คลิปแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ชัดก่อนนะครับ
ทางกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
รับรองว่าประเทศไทยมีไข่ไก่ปลอม ไม่มีไข่ไก่ปลอมอย่างแน่นอนครับ
เพราะประเทศไทยสามารถผลิตไข่ไก่ได้ปริมาณที่เพียงพอต่อการ ความต้องการของผู้บริโภคนะครับ
และไม่จำเป็นต้องทำไข่ปลอมขึ้นมานะครับ
เพื่อความมั่นใจในการเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐาน
ให้เลือกซื้อสินค้าที่มาจากสถานที่จำหน่ายที่ได้รับตราสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเคนะครับ

แจ้งเตือนกันเรื่องแบบนี้ก็ต้องแจ้งเตือนกันเรื่องดีกันบ้าง

เพราะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
หลายคนอาจจะได้ยินข่าวมาว่าทางภาครัฐเนี่ยเขาจะให้กลุ่มเปราะบางเนี่ยได้ใช้สิทธิ์เนี่ยไปจนถึงปี หกหก
จริงหรือเปล่าอ่านเรื่องนี้มาติดตามกันเช่นกันนะคะ
สำหรับเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ
ทางรัฐบาลก็ยังคงเดินหน้ามาตรการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มผู้ที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว
กลุ่มทุกพลภาพผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้หญิงตั้งคันในลักษณะแบบนี้นะคะ
ให้ได้รับสิทธิประโยชน์เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ
สำหรับมาตรการผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะคะยังได้รับสิทธิ์ในเดือนตุลาคม
คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะ
ส่วนมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในกรณีที่ใช้ไฟไม่เยอะ ไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนก็ช่วยเหลือติดต่อกันสามเดือนนะคะ ก็ ครับอ๋อ
ก็เป็นสิทธิ์ที่เรียกว่าพิเศษเลยก็คือให้ใช้ค่าไฟฟ้าฟรี อ่าแต่ถ้าหากว่าใครใช้เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเนี่ยนะคะ ว้าว
ก็ถือว่าแบ่งเบาภาระไปได้นะคะส่วนค่าน้ำประปาค่ะถ้าหากว่าใช้น้ำประปาเกินร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้า ครับ
บาทจะได้รับการสนับสนุนในวงเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะแต่ถ้าหากคุณเนี่ยใช้น้ำใช้ไฟเกินกำหนด
อันนี้ต้องบอกว่าให้ชำระเองนะซึ่งทางรัฐบาลได้ขยายระยะเวลาช่วยเหลือไปถึงเจ็ดเดือน
ถ้านับแล้วก็คือตุลาคมหกห้าจนถึงเมษายนหกหกไปเลยจ้า ครับอะก็เป็นเรื่องสิทธิ์ต่างๆนะ
ประชาสัมพันธ์มาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันจะได้ไม่ลืมสิทธิ์ของตัวเองด้วย ใช่ครับ
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยพวกชอบถ้ำมองชอบส่องชอบดูพูดง่ายพวกชอบซูมนั่นน่ะ
หวังให้ดีนะไปส่องบอกเลยบางคนไปส่องพลาดแล้วอย่างพ่อหนุ่มคนนี้พลาดแล้วไปเล่นบ้านผู้ใหญ่
ไปส่องลูกสาวผู้ใหญ่บ้านโดนจับได้คาหนังคาเขาเลยครับ ใจเย็นพอแล้วนะ ไม่เชื่อแล้วว่าไม่ดูอะ ขนาดจับได้ ผมยังไม่ได้ดูจริงๆครับ เดี๋ยวกูเปิดกล้องนะ ฮะ เปิดกล้องนะ กล้องกูไม่มี มึงเดินได้ไงมึงมาทุกคืนอะ ก็เป็นรอย เดี๋ยวรถเขาเข้ามา กล้องเลยครับ ยอมรับว่ามาดูครับ
ยอมรับว่ามาดูครับส่องจริงครับ

แต่ดูได้ไม้ดูดูในมือเห็นในมือนั้นถืออะไร

โหไม่รู้ล่ะแต่น่าจะเป็นอาวุธล่ะ
ก็คือถ้าไม่ขอโทษก็คงจะโดนจานไปหลายทีอยู่ค่ะ
คือชาวบ้านเขาลุมล้อมเลยนะเตรียมแล้วเตรียมจะลุมประชาธรรมแล้ว

ผมยอมรับครับขอโทษครับ
แล้วขอร้องบอกให้ปล่อยตัวใครจะปล่อยล่ะครับ

คือทางตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาครับ
จากนายสำเริงอำพรผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงนะฮะ ที่จันทบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหชาวบ้านเขาไปช่วยกันล้อมจับ
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณเกือบสี่สิบปี
ไปแอบดูลูกสาวผู้ใหญ่อาบน้ำโอ้โหนี่ ก้มลง ยกมือไหว้เลยช่างกล้า
ช่างกล้านะคุณชิสาคุณจูด้ง โอ้โห อ้าว ครับ
ตำรวจไปตรวจสอบทันทีเบื้องต้นพบว่านี่
ชาวบ้านประมาณสามสิบคนยืนล้อมอยู่แล้วนะ
ถ้าไปไม่ทันเผลอชายคนนี้ไม่รอดฮะ
ผมบอกเลยครับโอ้โหมาทราบชื่อทีหลัง
นายคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายอนุพลอ้อนทอง
อายุสามสิบเก้าปีจะสี่สิบอยู่แล้วล่ะสอบถามไป
นายอนุพลทำไมถึงทำอย่างนี้ ยอมรับไหม
นายอนุพลยกมือไหว้ยอมรับครับขอโทษครับ
คือผมมักจะแอบมาจอดรถจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์
ซุ่มคอยแอบดูคนในบ้านของผู้ใหญ่อาบน้ำเป็นประจำแล้วครับ
คือทำซ้ำซากมานานแล้วเนี่ยล้อมจับได้แบบเนี้ย
เขาจึงยอมรับอะครับชาวบ้านนะครับ
เขาก็มากันเพียบอะอย่างนี้ไปดูช่วงนั้นหน่อยไหม
ช่วงที่นายอนุพลเขายอมรับสารภาพ
เขาพูดว่ายังไงบ้างครับ ยอมรับว่าตั้งใจมาดูลูกสาวเขา
ยอมรับไหมตั้งใจมาดู เอางี้ลูกผู้ชายตั้งใจมาดูไหม
ถ้าดูได้ครับ ถ้าดูได้ครับ ตั้งใจเนาะ
ถ้าดูได้เราก็ดูโอเค มันยังไงนะ
ถ้าดูได้เอาก็ดู คือเขาไม่ได้อนุญาตให้ดูได้ไง โอ้โห
เออ เออเอาไปดูกันต่อคุณผู้ชมครับไปตรวจสอบ ผลเนอะ
พบโอ้โหโทรศัพท์มือถืออันนี้สำคัญ
ไปดูมือถือของนายคนนี้ คลิปเพียบเลย ครับ อุ้ย
คลิปที่เขาถ่ายเอาไว้น่ะเห็นไหมผู้เสียหายมายืนชี้ชี้เลย
ก็คือไม่ได้แค่ส่องอย่างเดียวแต่ถ่ายไว้ดูด้วย
น่าจะมีการซูมด้วย ระวังให้ ดีเถอะพวกชอบซูมนั่นน่ะ อื้อ ฮือ เออเออ
ชนะก็ อ้าวคือเรื่องของเรื่องเวลาเราถ่ายโทรศัพท์เนี่ยนะ
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปมันจะระบุตำแหน่ง
เออใช่ มันจะบอกวันที่เวลาด้วย มันชัดเจนเลย
นั่นแหละครับหลักฐานชั้นดีที่มัดตัวคนร้ายคนนี้เอาไว้แล้วตรวจสอบ
ไปดูรถมอเตอร์ไซค์เขาเปิดเบาะขึ้นมาดูพบเอกสารเงินกู้บ้าง
นามบัตรเงินกู้สีชมพูอะไรมากมายพบบัตรพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานให้หมดถ่ายรูปเอาไว้
คุณผู้ชมในช่วงของการจับกลุ่มนะอย่างที่ผมบอกไป
นายคนนี้ยอมรับสารภาพใช่ไหมยกมือไหว้ใช่ไหม
เขาพูดด้วยนะบอกว่าอย่าเลยพี่อย่าจับผมเลย

อย่าดำเนินคดีเลยแม่ผมป่วยลูกผมยังเล็ก
พูดแบบนี้ขอความเห็นใจอะเออโอ้โหแต่ก็พูดตรงนะ
ไม่ได้มาซ้ำเติมเลยนะคือถ้ารู้อย่างนี้
ก็อย่าไปทำสิ ใช่ไหม เออ ใช่ อืม
คุณบอกเหมือนกันนะ เนี่ยพอบอกว่าอย่าซูมอย่าซูมเนี่ย
ช่างภาพเรามือไม้สั่นไม่กล้าซูมแล้ว เออมันก็ดักเขาไปอย่างนั้นเนาะ
คุณผู้ชมจากเรื่องเตือนภัยไปเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนักศึกษาพยาบาลครับ
เขากำลังจะข้ามสะพานลอยข้ามทางม้าลายขออภัยครับ
แต่อยู่ดีมีรถตู้คันหนึ่งเร่งเครื่องมาแบบนี้ครับ
โอ้โ ห โอ้โ หดู ดิฮะ มันได้เหรอฮะแบบนี้นิด เดียวเลยอะ
เกือบเป็นเหตุโศกนาฏกรรมอีกแล้ว ใช่คืออะสังเกต
มาแบบนี้เลยอะ ค่ะ เออ ใช่ฮะแล้วมาเร่งแบบนี้ น่ากลัวจริง
ถ้ารีบไม่มาแต่เมื่อวานนะ นะ
แล้วหูแล้วคือน้องเขาข้ามไปจะถึงฝั่งแล้วอะ
คุณข้ามเลนข้ามเข้ามาเหยียบเส้นทางม้าลายแบบนี้
แล้วน้องคนที่เป็นผู้ชายถึงกับต้องถอยหลังมาเพื่อให้รถตู้ไปอะ
แล้วไม่มีท่าทีที่จะขอทงขอโทษอะไรเลย
แบบนี้คุณผู้ชมครับก็ต้องเอามาแชร์กันนะ
ก็ต้องเน้นย้ำนิดนึงว่าเวลาที่มีคนเดินตรงทางม้าลายเนี่ย

ให้เขาไปก่อนไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับ
วิธีการขับรถไปถ้าคุณสังเกตเห็นทางม้าลาย
ชะลอก่อนนั่นคือคนสำหรับขับรถหรือว่ามอเตอร์ไซค์ ขณะ ครับ
อัปเดตแล้วกันกรณีที่ร้านขายของชำที่สมุทรปราการเนี่ยเกิดพื้นมันซุดถล่มลงมา
วันนี้เรามีรายงานความคืบหน้ามาแนะนำแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะคะ
กรณีนี้เป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เป็นตามที่เห็นนี้เลยค่ะคือพื้นบ้านเนี่ยมันซุดคุณสังเกตภาพจากวงจรปิดให้ดีนะคะ
ก่อนที่มันจะซุดเนี่ยสังเกตว่าผู้หญิงคนนี้เขาได้ยินเสียงแตกร้าวของอาคารเนี่ยดังเปล้าแบบเปรี้ยค่ะ

พอรู้แบบนั้นเขาเริ่มถอยออกมาแล้วนะฮะเริ่มผิดสังเกตถอยออกมาแล้วและไม่กี่วินาทีถัดจากนั้นเนี่ยค่ะ
บ้านหลังนี้คือบ้านที่สามสามสามทับสี่หนึ่งนะคะก็เปิดเป็นร้านขายของชำอยู่ในหมู่บ้านกิตินครแพร่กษาภายในซอยมังกรนาคดีเนี่ยนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ ลักษณะอาคารก็เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นเนาะแล้วก็ปลูกติดติดกัน ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าอาคารนี้ไม่ได้มีการตอกเสาเข็มอะ มันก็เลยทำให้โครงสร้างไม่แข็งแรงเว ครับ
รับน้ำหนักเยอะเขาบอกอยู่เนี่ยมาสิบกว่าปีแล้วนะ
เพราะฉะนั้นอาคารมันก็เสื่อมได้สุดได้
คือเท่าที่ดูจากตรงนี้เหมือนเป็นการต่อเติมหน้าบ้านหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะเหมือนต่อเติมทางข้างหน้าบ้านเนี่ย
เพื่อให้เป็นร้านขายของชำ ก็น่าจะเป็นลักษณะนั้น
แล้วพอมีการต่อเติมเอาของมาวางไว้เยอะ

ถูกค่ะหลายสิบปีด้วยแล้วอาจจะเรื่องของฝนฟ้าอะไรต่าง
นี่เจ้าของบ้านคุณปริสาจิรคณากรอายุห้าสิบหกปี
ก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังนะแล้วบอกว่า
จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านประมาณ ห้าหมื่น บาท

ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะคะ
ซึ่งก็ยังทำใจไม่ได้ยังหวาดภาวะแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังเคราะห์ดีแล้วค่ะที่ไม่มีใครได้รับอันตรายใดนะ
คงต้องฝากเรื่องของการสร้างอาคารบ้านเรือนให้มั่นคงแข็งแรงกันด้วยนะคะ
เปลี่ยนอารมณ์ไปหาอะไรอร่อยทานเมนูง่าย

บอกว่ารสชาติดีราคาก็ไม่ได้แพงมากมายอะไร
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
อ้าว เฮ้ย อุ้ยน่ากินมาก
คุณผู้ชมครับหมดเวลาของคู่กัดสะบัดข่าวต้องไปแล้วครับ

โอ้คุณเห็นเห็นของกินแล้วอย่างนี้เลยนะ

เอาตามเพจดังเข้าไปนะฮะไปกินข้าวแกงแสนอร่อย
ร้านข้าวแกงเตาปูนป้าจำเริน
ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่แขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพนั่นแหละคุณผู้ชม
โอ้โหมันมีมากมายหลายเมนูโอ้โหทอดมัน

ดิฉันชอบพวกแกงพะแนงแกงกะทิอะค่ะ

อย่างร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่ช่วงตี
ห้ายาวไปจนเกือบเที่ยงคืน
โอ้โหเอาเวลาไหนนอนอะ เออ

คุณนึกภาพดูนะปิดเที่ยงคืนอะแล้วช่วง

แล้วเอาเวลาไหนนอน ถูก
ต้องยอมรับเลยว่าเขาต้องเด็ดจริงอะ ใช่ไหมคะ
อาจจะมีแบบเป็นวนรอบ

แต่บอกเลยว่าขายดิบขายดี

บอลแอปไทยเปล่าพวกแบบ

แต่บางทีคำเฉพาะอาจจะเขียนเป็นพิเศษยังไง

รักเราไม่เก่าเลยจะหวานขนาดไหน
ติดตามในช่วงสกิดยิ้ม

รัก เรายืนยง นี่ นี่ ค่ะ

อันนี้คือคุณยายเขาตักแย่งคุณตา
ป่ะฮะ ไม่ได้แย่งนะ เอา ไม่ใช่ อย่าไปแซวกันสิ

นาก็แบ่งให้ โอ้เรียกได้ว่า เออจริงๆเป็นภาพความน่ารักจริงๆนะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเนาะโอ้ เออชามทานด้วยกัน ใช่

แล้วก็เอามาเลยตับตับน่ากินไหมกินไหม

คือถามนี่ไม่ได้ห่วงว่าจะตักให้

อีกมุมคือกลัวแฟนอ้วนไม่อยากให้กินเยอะ

ไปดูเรื่องของคุณลูกบ้าง
อย่าปล่อยให้ลูกเลี้ยงพ่อ

ตั้งกระทะแล้วทอดพ่อเลยชุบแป้งสนานมาเลยนะคะทั้งลูกทั้งพ่อแหละคุณชนะดูค่ะนะแป้งกระปุกกับเด็กนี่อย่าเอาไว้ด้วยกันเลยนะจริงนะ
และที่สำคัญอย่าปล่อยลูกเอาไว้กับคุณพ่อเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นงั้นเล่าให้ฟังเลย
บ้านคุณก็มีลูกเล็กคุณก็เป็นคุณพ่อ มีประสบการณ์อย่างนี้บ้างไหม
โอ้โหผมนี่มีหลากหลายเลยทำคลิปใน ติ๊กต็อก แกล้งลูกประจำ
เอ๊ะคือ แกล้ง ลูกอ้าว กลายเป็น คุณแกล้งลูกเหรอ ใช่ผมแกล้งลูกแทน
หลากหลายมากเลยไปตรงไปเต้นไปเล่นละครแสดงบทร้ายแล้วลูกก็ร้องไห้
คุณแกล้งให้ลูกร้องไห้ แกล้งลูกร้องไห้เร็วไหมล่ะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรก่อน

คือเรื่องของเรื่องก็เล่นกันสนุก
อยากให้ลูกมีรอยยิ้ม ใช่ไหมล่ะ

หรรษาจริงเหมือนครอบครัวนี้เหมือนกัน
ก็เป็นอย่างนี้จริงดิฉันก็ลูกประมาณขวบหนึ่ง
เหมือนกันค่ะถ้าจะเอาแป้งไว้กับลูกเนี่ยเทกันแบบสนุกสนาน
เหมือนพวกคุณสองคนวันนั้นก็เล่นแป้งกันไม่ใช่เหรอ
ในรายการตลอดข่าว
คุณชนะเนี่ยถ้าคุณผู้ชมหาหาดูย้อนหลังได้เลยนะ
ได้เลยไม่ใช่เรื่องของพ่อกับลูกแล้ว

แป้งไม่เกี่ยวหรอกจะเด็กเล่นผู้ใหญ่ก็ติดแป้ง
เอออาบน้ำเสร็จแล้วก็ปะแป้งเป็นเรื่องประจำประจำอยู่แล้ว

ยังไงคุณจูด้งเพราะว่าเบรกหน้าเรามีอะไรดี
ช่วงหน้าพาไปดูบอกเลยว่าฟินมากสนุกเย็นชุ่มฉ่ำจริงนี่
น้ำตกน้ำตกที่ไหนถ้าอยากรู้ช่วงหน้ามาติดตามครับ
จะบอกว่ายังมีเวลานะครับคุณผู้ชมครับ
รีบแอดไลน์กันมานะครับแล้วก็ส่งข้อความมาบอกกันหน่อย
ขอแค่สามคำเองไปให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทั่วไทยอยู่ในเวลานี้นะครับ
และถ้าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วก็จะได้รับลำโพงตัวนี้ไปเลยนะคุณจูด้ง
ใช่ครับนี่ลำโพงมาแชลใครก็อยากได้
ครับคุณผู้ชมพาไปกันต่อกับน้ำตกเสาหินอัคคนี
บอกเลยว่าครั้งนี้ข้างบนเนี่ยโอ้โหบรรยากาศน่าจิบกาแฟกินมากเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งครับ
ตอนนี้ผมยังอยู่ที่น้ำตกเสาหินอาคณีหรือน้ำตกซับพลูครับ
ครั้งที่แล้วโอ้โหกว่าจะเข้ามาได้ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปตรงนี้เลยฮะโอ้โห
ดูเส้นทางเลยฮะลำบากกว่าตอนนี้แล้วอีกคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วหินร้อนๆแบบนี้
มาดูว่าผมจะขึ้นไปได้ไหมตามผมมาเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมผมจะขึ้นไปแล้วฮะตามผมมาเลยครับ
นี่ฮะโหเหมือนปีนปีนเขาเลยคุณผู้ชม
ต้องหาเหลี่ยมให้ดีๆนะฮะ เฮ้ยปึ๊บอืม
เอาล่ะโหคุณผู้ชม เห็นตรงนู้นแล้วฮะน้ำไหลแรงมาก
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้นน้ำมาจากไหนไปต่อเลยครับ
โอ้นี่ฮะคุณผู้ชมครับสังเกตว่าตรงนี้นะฮะ
มันจะเป็นหินสลับกับทรายนะเป็นหินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ
เดินลำบากนิดนึงต้องย่อยุบย่อยุบนะฮะ

แต่ว่าถ้าสังเกตหินตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมนี่ฮะ
จะคล้ายกับเกร็ดพญานาคเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
อารมณ์เหมือนพญานาคกำลังเลื้อยขึ้นไปบนน้ำตกแบบนี้ฮะ
สวยงามมากเลยโอ้โหเห็นสายน้ำแล้ว
ตรงนั้นน่ะน้ำแรงมากเลยคุณผู้ชม

อ่าโอ้โหหินใหญ่มาก

นอกจากที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว
ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาด้วยนะครับ
ได้ข่าวว่ามีนักธรณีวิทยาเนี่ยเขาเอาหินเนี่ยไป
ทดลองไปฝานฝานฝานจนหินเนี่ยบาง
เสร็จแล้วเขาไปดูว่าเอ๊ะเขามีแร่ธาตุอะไรบ้างนะ
ปรากฏว่าอาจจะมีเพชรหรือพลอยได้ฮะ

ถ้าใครชอบในเรื่องของธรณีวิทยาต้องมาเลยนะครับผม
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังอยู่ที่ชั้นสามนะฮะ
กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสี่แต่ว่าโอ้โหเห็นมุมนี้คุณผู้ชม
แต่ว่าชั้นที่สี่เป็นยังไงไม่รู้ต้องขึ้นไปอีกครับ

ตรงนี้ขึ้นง่ายหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหคุณผู้ชมอย่างได้ครับสวยมากๆเลยทีเดียวตรงนี้
ยิ่งมองจากมุมนี้ยิ่งสวยงามมากเลยนะฮะดูสิฮะ
สายน้ำทั้งสองสายปุ๊บมาประกบกันสวยงามมากจริง
นี่ปรบมือให้เลยฮะคุณผู้ชมมาดูวิวข้างบนว่าจะสวยขนาดไหนครับ
ผมก็ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของน้ำตกเสาหินอัคนีแล้ว เย่โห
ชั้นบนบรรยากาศร่มลื่นมากเลยดีฮะทั้งต้นไม้ทั้งน้ำตกไหลแบบไม่แรงมากชิว
แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับน่าเสียดายผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว
ยวเนาะแต่ถ้าหากว่าใครนะอยากจะติดตามข่าวสารแบบ
ไม่ให้พลาดเลยแล้วก็อยากจะให้เป็นเพื่อนกับไลน์ไทยรัฐออฟฟิเชียลเข้าไว้นะคะ
ถ้าหากคุณผู้ชมนะเป็นเพื่อนกันแล้วคุณผู้ชมคะ

เราจะได้อัปเดตข่าวสารแต่ละวันกันแบบด่วนเลย
นี่ค่ะพอกดเข้ามาปุ๊บคุณจะเห็นรายละเอียดแบบนี้

วันนี้เรื่องที่ต้องรู้มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สามก็ว่ากันไปนะ
เราก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารทันทุกกระแสทุกประเด็นแน่นอนค่ะ

คุณผู้ชมไปดูซุปเปอร์ฮีโร่
วันว่างที่เขาไม่ได้ออกไปจัดการเหล่าร้ายเขาทำอะไรกัน
ถ้าอยากรู้บอกเลยว่าช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูซุปเปอร์ฮีโร่เวลาว่างงาน

น่าจะเป็นพ่อบ้านใจกล้า
ไปดูซุปเปอร์ฮีโร่กันหน่อยถ้าเขาไม่ได้ออกไปปราบเหล่าร้ายเขาทำอะไรกันครับ
โอ๊ยก็ไปเล่นกองดินกองทรายกันเหรอ

เดอร์แมน เดี๋ยวเอาดินแบบว่า
เขาว่ากันว่าคลิปนี้คือคลิปซุปเปอร์ฮีโร่ว่างงาน
มันก็มีอยู่ช่วงนึงนะฮีโร่ว่างงานเลยช่วงโควิดไม่ได้ถ่ายหนังอะไรกันเลย

ก็มีเหมือนกันนะฮีโร่บางตัวมาขายพวงมาลัยอยู่แถวสี่แยกไฟแดงบ้านเรา
เออใส่ชุดสไปเดอร์แมน
ดูแล้วก็ขำดีเอามาให้ได้ชมกันขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมได้เวลามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่จะได้ลำโพงมาเช้านี้แล้ว
สำหรับผู้โชคดีที่ได้ลำโพงนี้ไป

คุณเคเคครับ

นะคุณเคเคเขาตอบมาว่าอย่ายอมแพ้

สามคำโดนใจแบบนี้ก็รับไปเลยรางวัลของเราครับลำโพงมาแชร์
ค่ะคุณเคเคทักเข้ามาได้ใน inbox ของแฟนเพจพวกเรา
รัฐทีวีนะคะแล้วก็รอการติดต่อกลับจากทีมงานได้เลยค่ะ
ไปไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า

ถูกต้องนะติดตามข่าวสารกับพวกเราให้ดีนะคะ

ใช่ครับปิดท้ายด้วยภาพแมวเหมียวเล่นกับน้ำเม่นครับ

เปิดปากกับภาคภูมิหมดเวลาของเราสามคน

ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ